ดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยมีการเดินทางไปไหนมาไหนนะ
แล้วก็มีอุบัติเหตุเยอะเหมือนกันนะครับมาดูอุบัติเหตุแรกนี้ก่อนฮะ
ปรากฏรถพ่วงเขาเบรกไม่ทันฮะชนเต็มแรงคุณผู้ชมไปดูคลิปวงจรปิดกันนะครับ

แต่รถพ่วงเนี่ยโอ้โหมาเร็วมากขนาดมาเลนซ้ายสุดยังเร็วขนาดนี้เลยนะฮะ
เนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้ทั้งหมดนะครับ
ขับอยู่เลนซ้ายจะเบี่ยงเข้าถนนหลักในเลนขวานะฮะ
ปรากฏรถพ่วงที่ลงมาจากเนินกลางดงนะครับพุ่งชนท้ายอย่างแรงฮะ
จนเหตุการณ์นี้นะครับทำให้รถพ่วงก็กระเด็นไปชนคนเก็บของเก่าที่อยู่ริมถนนเสียชีวิตหนึ่งรายคุณ
ส่วนรถพ่วงเสียหลักพลิกคว่ำหลายตลบเหมือนกันนะฮะไปเฉียวชนรถคันอื่นด้วย
ก่อนจะพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าข้างทางแล้วก็พุ่งเข้าไปชนอู่ซ่อมรถเสียหายระเนระนาดแล้วฮะ
รวมทั้งร้านค้าข้างทางก็พังเสียหายนะครับ
รถพ่วงเนี่ยพลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าดินที่บรรทุกมากระจายเกลื่อนถนนฮะ
ทำให้นายอนุสรจาจุ๋ยอายุ ห้าสิบสี่ ปีคนขับรถพ่วงบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพคุณดูสิร้านค้าข้างทางเนี่ยพังยับเนี่ยฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนมิตรภาพช่วงลงเนินกลางดง
เขตรอยต่อระหว่างอำเภอมวกเหล็ก
จังหวัดสระบุรีกับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
คนขับรถเอสยูวีสีขาวเป็นผู้หญิงนะฮะ
นางสาวสริญญาดวงรัตนานนท์อายุสามสิบแปดปีนะครับ
แล้วก็ยังมีผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยอีกสองคนบาดเจ็บฮะ
อกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บจากรถคันอื่นที่ถูกเฉียวชนกันประเนประนาดแบบนี้อีก
ผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์รุนแรงนี้ทั้งหมดหกคน
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเสียชีวิตหนึ่งคน
ก็คือคนเก็บของเก่าที่อยู่ริมถนน
คุณดูสภาพรถพ่วงพลิกตะแคงแบบนี้แหละครับ
เรื่องต้นทราบว่ารถพ่วงไปรับดินจากเหมืองดินที่กลางดง
เพื่อไปส่งโรงปูนในตำบลทัพกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะฮะ

ออกมาเลนด้านขวานิดหนึ่งนะครับ
แต่รถพ่วงมาเร็วลงเนินอย่างเร็ว
แล้วก็ระยะเบรกนี่คุณเบรกเป็นทางยาวกว่าห้าสิบเมตร
แต่เบรกไม่ทัน

หลังจากเกิดเหตุนะฮะเจ้าหน้าที่ต้องปิดถนนครับ
ทำความสะอาดพื้นถนนเพราะว่าดินมันตกกระจายเกลือดเลย

ก่อนจะเปิดเดินรถได้ตามปกติฮะ
มีรถติดสะสมเมื่อวานนี้คุณ สิบ กิโลเมตร
คือเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่คนเดินทางกันอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็มีดินกระจายแบบนี้นะครับ
แต่เสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ ค่ะ